หีบอ้อยด้วยเครื่องมือแบบโบราณที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย
โดยวิธีการหีบอ้อยจะผสมผสานภูมิปัญญาพื้นบ้านให้เข้ากับวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
จึงมีการประดิษฐ์คิดค้นการทำเครื่องมือสำหรับการหีบหรือหนีบเค้นลำต้นอ้อยให้น้ำอ้อยไหลออกมา
ซึ่งวิธีการหีบอ้อยเช่นนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าหรือเครื่องจักรที่เป็นรูปแบบของโรงงานอุตสาหกรรม
จึงเป็นเครื่องมือที่ใช้การหีบด้วยการอาศัยแรงงานคน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน